คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องนี้แหละเรื่องหนี้ครัว
เอาจริงมันเป็นปัญหาเป็นปัญหาที่แบบมีมานานนะ
น้ำแข็งโตมาในครอบครัวครู พ่อแม่เป็นครูจบครุศาสตร์ ครับ

ทีนี้ฟังทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหน่อยดีไหมคะ
เมื่อวานนี้มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
แล้วมีการเสนอแนวคิดแนวทางเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู
เมื่อวานนี้ค่ะทางพลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านก็เป็นประธาน
ในการประชุมมอบนโยบายการศึกษาที่กระทรวง
ก็จะเดินหน้านโยบายสำคัญอย่างอะไรบ้างล่ะ
ลดภาระครูลดแบบประเมินวิทยาฐานะครู
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องการดอกจันทร์เลย
คือเรื่องของการแก้หนี้สินครู
อย่างแนวทางเรื่องของการแก้หนี้สินครูเนี่ยนะคะ
ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่า นำวิธีแก้ปัญหา รู้จักตำรวจไหมครับ
จากตอนนู้นตอนที่ทำงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาปรับใช้
ยังไงอะไม่เบี้ยวไม่หนีไม่มีไม่จ่ายไม่ตาย
อุ้ยแล้วท่านบอกแบบนี้คุณผู้ชมต้องลองฟังแล้วลองคิดตามนะ
ใช้แนวคิดความพอเพียงท่านยกตัวอย่างด้วยแหละ

สมมุติช่วงนี้โควิดโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
งานแต่งงานบวชเริ่มมาแล้วครูต้องได้ซองอยู่แล้ว
ลูกศิษย์เก่าเอ่ยผมเคยเป็นลูกศิษย์ครูเอาซองมาให้
ไม่จำเป็นต้องใส่ ซอง ร้อยหนึ่งนะ มี ยี่สิบก็ใส่ยี่สิบ ผมเชื่ออย่างนี้นะครับ เนี่ยผม เติมอะไร เข้าไปแบบนั้น
หรือไปทำงานนั่งรถร่วมกันก็ได้อันนี้ท่านรัฐมนตรียกตัวอย่าง
แล้วแนวทางแก้ปัญหาจะแบ่งกลุ่มครูที่มีภาระหนี้เป็นสามสี
มีอะไรบ้างอะสีเขียวสีเขียวนี่เหมือนไฟเขียวอะค่ะมีสภาพคล่องหน่อยสี
สีเหลืองมีหนี้มีหนี้เล็กน้อย ส่วนสีแดงสีแดงนี่คือโอ้โหอืม
หนี้เสียเสี่ยงถูกฟ้องล้มละลายซึ่งท่าน รัฐมนตรีเนี่ยครับ โอ้โห อย่างนั้น
เหลืองกับแดงจะเยอะเลย นะหนักเล่ ยนะ ใช
ย้ำเลยแนวทางแก้ปัญหาเหล่านี้ต้องคิดนอกกรอบ
ก็เลยเอาแนวทางของตำรวจมาปรับใช้คำขวัญตำรวจว่ายังไงนะเอาลองฟังท่านค่ะ ทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะครับแต่ว่าถ้าไม่คิดนอกกรอบไม่คิดทำอย่างนี้อย่างเนี้ย ที่ผมมาเป็นรัฐมนตรีผมก็พยายามคิดนอกกรอบผมต้องฟังทุกๆคน ไม่ใช่เราเป็น

นะพี่เบิร์ต นี่ไง นี่ไงนี่ถึงขั้นต้องตบโต๊ะ เออ
จำได้ไหมตอนที่นักข่าวไปถามว่า

นี่คือวิสัยทัศน์แรกที่ท่านมอบให้กับกระทรวงศึกษาธิการ
วทางคิดนอกกรอบของท่านที่ท่าน
พอเพียง พี่เมื่อกี้ไปอ่าน

คือน้ำแข็งก็ไปอ่านคอมเมนต์ดูมันก็มีบางคอมเมนต์ที่แบบ
อ้าวถ้าเกิดมียี่สิบใส่ยี่สิบแล้วเอาที่ไหนกินน่ะ
อันนี้มันก็แล้วแต่คุณผู้ชม
ก็ไม่ได้บ่อยหรอกงานบวชงานศพงานแต่งงานอาจจะไม่ได้บ่อย
ช่วยพี่จะซองไหมล่ะงานแต่ง เดี๋ยว พี่มีซองเยอะ

ส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาเชิงนโยบาย

จะคุยกับสหกรออมทรัพย์ครูสถาบัน

แล้วก็อาจจะมีนโยบายพักหนี้ลดเงินต้น
ดดอกเบี้ยให้ครูได้ชำระหนี้ได้ง่ายขึ้น
อกจากนี้รัฐบาลก็อาจจะจ่ายดอกเบี้ยให้กับครู
ที่มีวงเงินกู้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทเป็นเวลาสามปี
อันนี้น่าสนใจนะ ผู้กู้ชำระเพียงเงินต้น เออ
อันนี้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูทั่วประเทศ

วงเงินกู้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทแล้วจะให้จ่ายแต่เงินต้น
ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่องนโยบายต่างแล้วกันนะคะ
ครับ ในระหว่างนี้ก็ไม่ใช่ได้ยินนโยบายออกมา

ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้

แต่ทั้งดีและไม่ดีนะ ทำได้หมดเลยนะ อ่า